ไม่ใช่เฉพาะการติดสินบนเจ้าหน้าที่ของบริษัทโรสรอยอย่างเดียวนะคะ
ก็มีอีกกรณี เป็นบริษัทผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสายเคเบิลแล้วก็สายไฟฟ้าเนี่ยนะคุณผู้ชมของสหรัฐ ค่ะ
ก็ติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐหลายแห่งค่ะ

เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ทุกอย่างต้องว่าไปตามกฎหมายผิดก็ต้องว่าไปตามผิดค่ะ
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าได้ประสานกับประธานบอร์ดการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่เว็บไซต์กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา
ฐานติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐหลายประเทศหนึ่งในนั้นรวมถึงประเทศไทยด้วยที่บอกว่า
กฟนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับสินบน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าเมื่อมีข้อสงสัยแบบนี้แล้วก็พูดกันเยอะในสื่อต่างประเทศ
ก็ได้มีการปรึกษาหารือกันเพื่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ที่สำคัญทุกอย่างต้องดำเนินการไปตามกฎหมายค่ะ
ขณะที่นายกฤษฎาบุญราช ปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานกรรมการกฟนนะคะบอกว่า
ก็มอบหมายให้ผู้ว่าการกรฟน ดำเนินการตามระเบียบ
โดยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้
และขอทราบผลการตรวจสอบโดยเร็วที่สุด
พร้อมทั้งรายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรับทราบด้วย
จ่ายค่าปรับให้ทางการสหรัฐกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เพื่อให้ยุติการสอบสวนคดีจ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่รัฐหลายประเทศก็รวมถึงประเทศไทยด้วย
โดยได้จ่ายเงินกว่า หนึ่งล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ ให้ผู้กระจายสินค้าในไทยรายหนึ่ง
ช่วงปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยทราบว่าเงินบางส่วนจะถูกนำไปใช้ในทางทุจริต
เพื่อให้สามารถขายสินค้าให้รัฐวิสาหกิจของประเทศไทยสามแห่ง
นั่นก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง แล้วก็บริษัท ที โอ ที ค่ะ